เราพูดถึงผลการแข่งขันเกมเมื่อวาน

แต้มอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทิ้งห่างทีมอันดับสองถึงเก้าคะแนนครับ
เป็นเกมใหญ่นะครับสำหรับเกมที่สนามช้างอาริน่านะครับ
บุรีรำเปิดบ้านเจอกับเชียงรายยูเนเต็ดอันดับหก
เจอกันนะครับบุรีรำเนี่ยบุกไปแพ้ก่อนศูนย์ต่อหนึ่งในช่วงเล็กแรก
แต่ว่าเข้าสู่เกมในช่วงครึ่งหลังครับเชียงรายเนี่ยมีจังหวะลุ้นครับ
ได้ปั่นนะครับชนคันกึ่งสำเหลี่ยมครับพลาดโอกาสในการขึ้นนำ
บอลเนี่ยน่าจะออกจบเสมอด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าบุรีรัมย์มาได้ประตูจนได้ครับ
เซนต์บอลของผู้เล่นบราซิลที่เล่นอย่างเข้าขารู้ใจครับ
จบเกม หนึ่งศูนย์ ครับบุรีรัมย์เก็บสามแต้มมีเพิ่มเป็นหกสิบหกคะแนน
อีกหนึ่งคู่ครับ สมัยก่อนเจอกันนี่ถือว่าเป็นคู่วิกแตกเลยครับ
คนดูเยอะมากแต่ว่าฟอร์มในช่วงหลังของชมบุรีก็ดรอปไป
และเมืองทองปีนี้ก็ผลงานไม่ค่อยจะดีแต่ยังเป็นเกมที่อยู่ในความทรงจำของแฟนบอลครับ
เมืองทองเปิดบ้านเจอกับชนบุรีเจ้าบ้านอันดับสี่ชลบุรีทีมเยือนอัน
สิบ บุกนำก่อนนะครับ ชลบุรีจากลูกโหม่งของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับ
นาทีสิบเก้า กฤษดากาแมนเปิดเข้าไป แต่ว่าอีกสองนาที
เกมนี้มีฝนตกด้วยนะครับ เมืองทองตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งทันควันจากลูกยิงไกลของชาลิวชาปุยดูอีกครั้งครับ
จับบอลแรกดีครับได้เปรียบแล้วก็มีเวลาในการที่จะเลือกมุม ครึ่งหลังเมืองทองเร่งเกมบุกครับ
นาทีหกสิบแปดมาได้ประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งทริสตองโดจ่ายเข้ากลางให้กับชาชาครับ
ฮัสซันโคโยชาร์จไม่พลาด และอีกสี่นาทีครับ
เฮเบอร์ตี้ทำชิ่งกับทางชาริลชัปปุยนะครับ ก่อนจะยิงเข้าไปครับ
หลบผู้เล่นชลบุรีแล้วยิงครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส สามประตูต่อหนึ่ง
ช่วงทดเจ็บเมืองทองได้แถมอีกหนึ่งลูกครับจากชาชาโคเอโยครับ
ยิงมันดื้อเลยครับลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้
เมืองทองเปิดบ้านชนะไปสี่ต่อหนึ่ง ผลอีกเจ็ดคู่นะครับ
ทำประตูที่เจ็ดร้อยในไทยลีกระดูกาลนี้ครับ
ครบทุกคู่ทุกสนามนะครับตารางคะแนนหลังจากผ่านยี่สิบเจ็ดเกมครับ

แต่ว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับบวกอยู่สิบห้าลูกเมืองทองเนี่ยบวกอยู่สิบสองลูกครับ